คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราต่อกันที่สาวแซ่บคนนี้กันบ้างดีกว่า
พี่เอชุติมานะคะ หลาย ๆ ท่านคงทราบกันดีว่า
เขาเนี่ยมีแฟนอายุห่างกันเนี่ยกว่าสามสิบปีเลยคุณ ผู้ชมค่ะ โอ้โฮ

หลังจากที่คบดูใจกันมาเนี่ยสี่ปี
เมื่อวันวาเลนไทยที่ผ่านมาค่ะเหมือนมีเซอร์ไพรส์เล็กเลยเนาะ
ฝ่ายชายค่ะได้มีโอกาสเข้าไปพบคุณพ่อคุณแม่ของพี่เอ๊นะ
แล้วก็สวมแหวนเพชรประจำตระกูลให้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการขอมั่นหมายไปเลยละกัน
ล่าสุดค่ะทั้งคู่ได้เปิดเผยผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
แล้วก็ทีมงานวิวาค่ะก็เป็นแฟนซีชุดไทยนะ
สมกับที่พี่เอ๊เนี่ยมีดีกรีเป็นถึงนางสาวไทยค่ะ

คุณแม่จะเอาเป็นแหวนที่คุณพ่อเขาตั้งแต่คุณทวดคุณพ่อมั่นมาต่อๆมา
ก็จะเป็นแหวนอันนั้นนะคะเอามาเป็นมั่นเราต่อ
เตรียมไว้แต่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับ
แต่รับรองว่ามีจำนวนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มากมายนะ
จำนวนสำหรับเราสองคนถือว่าแค่นี้พอแล้วสบายใจแล้ว
ตอนนี้นะคะเลิกเอเป็นเดือนพฤษภาคม
เพราะว่าท่านอาจารย์ดูให้แล้ว
เราจะดูฤกษ์เดือนพฤษภาคมประมาณวันที่ไม่สองก็ยี่
ธีมที่แต่งคือแฟนซีชุดไทยค่ะ โอ้โหแบบนี้เลย
แฟนซีชุดไทยคือขอเป็นชุดไทยอะไรก็ได้คุณจะใส่ตะเบงมานคุณจะใส่เป็นผ้าหม้อเป็นหม้อห้อมหรือ
จะเป็นเป็นเสื้อ คอกระเช้า อะไร ก็ได้เป็นนางนาคจะเป็น เออ
อาจจะเป็นสาวสองเป็นอะไรบ้างรับรองค่ะแต่งตัวกันจัดเต็มแน่นอนนะจ๊ะ